เขาซื้อออนไลน์แต่ป้าทำไม่เป็น
ทั้งโดนด่า ทั้งโดนว่าขายแพง

ก็ขอนำลูกค้าเหมือนขอทานนะคะ

มีผลกระทบกันมากเออ

ตายแล้วแน่ๆมาคิดไว้แล้ว

เพราะว่าเขาไปซื้อดิจิตอลออนไลน์กันหมด

ว่าต้นทุนที่เราแบกรับอยู่

บ
ถ้ามันยังเป็นปัญหาแบบนี้ต่อไปเนี่ย

จริง ๆ แล้วเนี่ยผมอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับหวยเนี่ยมานานแล้วนะ
ตั้งแต่รุ่นพ่อผม
อยู่มาจะห้าสิบปีแล้วนะ

เมื่อก่อนก็จะมีลูกค้ามาดูหน้าร้าน

มีคนมาดูเลขเด็ดบ้างอะไรเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้คนก็ไม่ค่อยมาเดินหน้าร้านแล้ว

เขาก็ไม่ค่อยเดินเข้ามาหาเราแล้วแหละ

มันก็เริ่มฝืดมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ
รายได้หายไปเรียกว่าครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้

มันดีนะมันดีกับผู้ซื้อ
เขาสามารถซื้อได้ในราคา แปดสิบ บาท
ตรงตามราคาที่เขียนไว้หน้าใบเลย

เพราะว่าต้นทุนในหวยดิจิตอล
มันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
พอต้นทุนมันต่ำกว่า แปดสิบ บาท

แต่อย่างหวยใบเนี่ย
เรารับมาเราตกต้นทุนใบละแปดสิบห้าบาท
ดีดขึ้นมา เก้าสิบห้า บาท
จะให้เราขาย แปดสิบ บาทเราก็ขาดทุน
คนเขาก็ไปแห่ซื้อออนไลน์กันเยอะ

มันก็ทำให้เราขายยากขึ้นน่ะนะคะ

เรารับมาก็แปดสิบกว่า
มันจะเป็นไปได้เหรอคะที่จะให้เราขายแปดสิบอะ
คุณคิดดูนะหวยทั้งหมดต่อหนึ่งงวดเนี่ย
เก้าเปอร์เซ็นต์ เขาเอาเข้าไปในสลากดิจิตอลแล้ว
ของจำนวนหวยที่ออกมาในแต่ละรอบเนี่ย

แจกจ่ายตามร้านต่างๆทั่วประเทศ
ทั้งร้านที่ขายหวย ทั้งคนหาบเล่แผงลอยเนี่ย
ในเมื่อจำนวนมันไม่พอกับคนที่ต้องการขาย
แล้วเราทำไงเราก็ต้องไปหาเพิ่ม

แต่เราทำใจขายแปดสิบบาทไม่ได้เหรอครับ
เพราะว่าทำไปก็เหมือนตัดแขนตัดขา
ตั้งแต่เริ่มมีสลากดิจิตอลเข้ามาเนี่ย
ก็มีลูกค้าที่เขามาซื้อหวยหน้าแผงนั่นแหละ

ทำไมไม่เหมือนในแอปเลย

แต่เอาจริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจว่าต้นทุนที่เราแบกแบกรับอยู่เนี่ย
มันขายแปดสิบบาทไม่ได้
ถ้าจะถามว่าให้ร้านเนี่ยขาย แปดสิบ บาท
ผมว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้

ต้องให้ทุกๆคน เข้าถึงต้นทุน เจ็ดสิบบาท สี่สิบสตางค์เท่ากันให้หมด
ถ้ากองสลากอยากจะแก้ไขปัญหาจริงๆจังๆ
มันก็มีวิธีการอื่นๆ หรือการแก้ปัญหาอื่นๆอยู่อีกเยอะแยะ
แต่อยู่ที่ว่าคุณมองเห็นปัญหานั้นจริง ๆ หรือเปล่า
เดี๋ยวนี้นะอุปสรรคใหญ่ของคนขายหอยใบ
เรามีคู่แข่งอย่างช่องทางออนไลน์ต่างๆ
คุณคิดดูว่าอย่างแอปเป๋าตังอย่างเงี้ย
อย่างคนที่ได้โควต้าขายผ่านแอปเป๋าตัง
เขาก็จำกัดการซื้อได้แค่คนละ สามสิบ ใบอย่างมากสุด
แต่ถ้าคุณไปซื้อออนไลน์ที่เขาได้รับความนิยมกันทั่วไปอะ

แล้วจะเหลือใครมาซื้อหวยใบ

ลูกค้าที่มาซื้อหวยก็เปลี่ยนไป
ผมขอแบ่งเป็นสองกลุ่มง่ายๆแล้วกัน

เขาก็ชอบที่จะซื้อผ่านออนไลน์มากกว่า
แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนสูงอายุ
อายุ ห้าสิบ หกสิบ วัยเกษียณเนี่ย
เขาก็ยังชอบที่จะมาดูด้วยตาตัวเอง

สมบ้างอะไรบ้าง แต่คุณอย่าลืมว่าคนที่เขาสูงอายุหรือเกษียณอายุแล้วเนี่ย
รายได้เขาก็ลดลงถูกไหมการซื้อหวยเขาก็ต้องน้อยลงอะตามรายได้เขาอะ
มันก็กระทบกับรายได้ของเรา
ใบอยู่เนี่ยทุกวันนี้เขาก็ปรับตัวหรือว่าทำอะไรมากไม่ได้หรอกเพราะว่ากว่าจะมาถึงผู้ค้าอย่างเราเนี่ย
มันผ่านขั้นบันไดมาหลายขั้นแล้วก่อนจะมาถึงผมมันก็บวกต้นทุนบวกเก็งกำไรมาเยอะแล้ว

จำนวนคนกลางออกได้

ถ้าคุณสามารถทำให้ทุกคน
ไม่ว่าจะดิจิตอลหรือคนขายหวยใบเนี่ย

มันเกิดปัญหานี้ขึ้นมาจริงๆต้องถือว่าเป็นความหน้าแตกของรัฐบาล
เพราะว่าสลากกินแบ่งเนี่ยออกโดยรัฐบาล
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถขายได้ตามราคาที่กำหนด
มันมีคนเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์
ที่สามารถมาจับกลไกมีอิทธิพลมีอะไรเกิดขึ้น
แก้ปัญหาไม่ได้ แล้วก็พยายามแก้โดยวิธีนู้นวิธีนี้
ซึ่งหลายคนก็เคยตั้งคำถามว่าจะเอาจริงเอาจังจริงหรือเปล่า
ตัวเองมีผลประโยชน์เกี่ยวเนื่องด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

แล้วสุดท้ายเอามาจำหน่ายโดยผ่านทางออนไลน์
ทีนี้คนหลายคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่าไอ้การมาขายทางออนไลน์เนี่ยนะคะ
เป็นการขายในลักษณะว่าฝากร้าน สลากที่อยู่ในออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยมีเจ้าของ
ก็คือคนที่ได้รับโควต้าที่จะไปจำหน่าย
เอามาฝากสำนักงานสลากเนี่ยช่วยจำหน่ายให้ผ่านทางออนไลน์
ซึ่งดิฉันก็อยากให้สำนักงานสลากเนี่ย
ขยายให้คนที่ได้ประโยชน์จากการจำหน่ายสลากผ่านทางออนไลน์เนี่ย
ก็อยากให้เป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบาง

เพราะว่าเขาเองก็มีความยากลำบากในการจำหน่ายสลากอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเขาเป็นเจ้าของตรงนี้ก็น่าจะยิ่งดี
เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะก็สามารถที่จะทำให้
การใช้โอกาสอันนี้ด้วยเทคโนโลยีใหม่อันนี้

แล้วมาช่วยทำให้คนขายนี้ถูกต้อง
ตามกลุ่มที่เราควรที่จะอนุเคราะห์ช่วยเหลือ